และพอแต่เปิดผ้าม่านกัง ผ้าม่านกัง
สาวหมอลำสิพามวน
คนหนุ่มคนสาวขอเชิญชวน
ออกมามวนหน้าเวที
เยียมทลายศัพท์
รักนธรรม

ความทุกข์ความโศกออกไม่ย่อมายกเอาความโศกทิ้งไป
ไผบ่ฮักก็สร้างหัวอย่าใส่ใจ
แฟนคนเดียวบ่ตายหาเอาใหม่แต่ความสุขทางใจ
คือเด้งใส่หมอลำ
งานบุญอยู่ใส่ขอแต่ได้ยินเสียงฝนสิตกฟ้าผ่าเปียงเปียงเปียงเปียงเปียง
บ่เคยเกี่ยงจักเทื่อแก๊งสาวโสดเรื่องหมอลำบ่เคยเบื่อ
หมอลำอยู่ใส่ผู้ทอดสันสาสันเสือย้อนเพิ่นเปิดเพิ่นเบื่
ย้อนขี้ฝุ่นไงงองอ้าวไงไงไงไงง
เพื่อนหญิงพร้อมบ่ค่ะ เพื่อนเทยพร้อมบ่ค่ะ
คนโสดขยับมา สิพายาวยาว
ยาวยาวสอลำเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเฮา
อย่าเศร้าอย่าซึม
ตรึมตรึมตรึมนาทีนั้นตึมตึมตึมวนให้มันลืม
ลืมคนที่ทิ้งเราไป เต้นกันไงงงบ่สนหัวปอดผู้ใด
เต้นหน้าเวทีก็บ่สร้างความวุ่นวายผู้สาวยุคใหม่ หัวใจมักมวน
เพื่อนหญิงพร้อมบอกค่ะเพื่อนเธอพร้อมบอกค่ะ
คนโสดขยับมา สิพายาวยาว
ยาวยาวสอลำเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเฮา
อย่าเศร้าอย่าซึมเติมเติมเติม
มาที่นั่นเติมเติมเติมหมดให้มันลืม
ลืมคนที่ทิ้งเราไปเต้นกันไงงองบ่สนหัวปอดผู้ใด
เต้นหน้าเวทีก็บ่สร้างความวุ่นวายผู้สาวยุคใหม่ หัวใจมักมวน